ดิฉันอยากจะแนะนำร้านลูกชิ้นร้านนี้ดี
ซื้อลูกชิ้นปิ้งแถมบุฟเฟ่ผักแบบนี้สดเลยค่ะ
ใครว่าไม่สดเถียงมาเดี๋ยวนี้
จริง โอ้โหแล้วไอ้ไอ้ที่เขาเด็ดอะ โอ้โห อ่า
อะไร น่าจะเป็นต้นโมก
มันกินได้เปล่า โหระพากินกับลูกชิ้นปิ้งอะ
แต่โหระพาทำไมต้นมันสูงจัง
มันก็อุดมสมบูรณ์สิคุณเขาก็เลี้ยงมานานปลูกมานาน
แล้วก็ต้นโตต้นใหญ่แตกกอแบบนี้แหละ
สวนครัวรั้วกินได้
ชัดเลยเนี่ยค่ะซื้อลูกชิ้นปิ้งกินแล้วแล้วยังไงอะ
ไม่มีผักให้อะงั้นไปเด็ดผักสวนครัวแบบนี้กินเลยแล้วกัน
เพราะว่าที่หน้ารั้วโรงเรียนมีแปลงผักอยู่

แหมไม่เอามายองเนสมาโรยรอบต้นแล้วก็กินเลยล่ะ